โดยเฉพาะเรื่องของกระแสการท่องเที่ยว
ตอนนี้มาแรงดังนั้นผมจะ

ท่องไทยท่องโลกครั้งที่ สิบเก้า

คุณกวินกิติบุญญา
ซึ่งเป็นผู้จัดงานในครั้งนี้

ท่องไทยท่องโลกครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะฮะ ครับ

ใช่ครับ เป็นงานประจำปีที่เราจัดนะครับ

แล้วก็เนื่องจากว่ามันจะเป็นงานโค้งสุดท้าย
เพราะว่าในช่วงต้นปีก็จะมีงานท่องเที่ยวเกิดขึ้นหลายงาน
เราก็จะเป็นงานสุดท้ายที่จะเป็นโอกาสสุดท้าย
สำหรับคนที่กำลังอยากจะมองหาแพ็กเกจที่ไปเลือก

แต่ถ้ามาแบบนี้คือเรามีตัวเลือกให้เยอะพร้อมกันทีเดียว
ก็มาที่เดียวแล้วก็มาเลือกตัดสินใจในงานได้เลยครับ
ก่อนที่จะไปเข้าถึงรายละเอียดของงานนะฮะ
อยากให้คุณกวินวิเคราะห์ไลฟ์สไตล์
หรือว่าวิเคราะห์วิถีการท่องเที่ยวของคนหน่อยปัจจุบันนี้
ไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวนี่เป็นยังไงบ้างครับ?

เมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงเที่ยวเนี่ยกำลังพูดถึงคนที่มีอายุ
วัยทำงาน สี่สิบ อัพโดยประมาณ
มีเงินมีทองต้องเก็บเงินก่อนถึงจะไปเที่ยวได้
แต่ตอนนี้เทรนด์มันไหลลงมา ถึงประมาณ ยี่สิบ กลางๆ ครับ
ก็คือเรียกว่าวัยคนทำงานใหม่ที่กำลังจะต้องการหาอะไร
โดยเฉพาะกับคนที่มีครอบครัวแต่ยังไม่มีลูก
หรืออาจจะมีลูกแล้วอยากจะพาเปลี่ยนบรรยากาศ
เราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย
คนหนุ่มสาวมักจะชอบเที่ยวกันเยอะ ครับ
ที่สำคัญคือจะต้องมีกล้อง สะพาย อ่าใช่
เพื่อเวลาไปสถานที่ต่างๆ ต้องการโพสต์ตัวเองว่าไปที่ไหนอะไรอย่างไร ครับ
เหล่านั้นก็คือจะเป็นการมองหาแหล่งที่ท่องเที่ยวมากมาย
เพื่อที่จะต้องการบอกบอกว่าฉันได้มาแล้ว ที่นี่โดยประมาณ ครับ อืม
มันก็เลยทำให้กระแสของนิยมของการท่องเที่ยว
แล้วก็มองหาที่ใหม่ ๆ ที่แปลกๆ ที่คนยังไม่เคยไป
ก็ทำให้คนสนใจ เค้กมันโตขึ้นเยอะ
เมื่อเค้กโตขึ้นกระแสการท่องเที่ยวเยอะขึ้น
และคนก็มองหาแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่คุณกวินบอก
ดังนั้นงานที่จะเกิดขึ้นตอบโจทย์ได้แน่นอน
มาเข้าถึงเรื่องของงานนี้หน่อยฮะงานท่องไทยท่องโลกครั้งที่ สิบเก้า แล้ว
ตลอดระยะเวลาการจัดงานที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะ

กระแสจากผู้ที่มาร่วมแสดงกับผู้ที่เข้าชมงาน
เพราะว่าเรามีจุดเด่นของงานนะครับ
ทั้งในส่วนที่เป็นในประเทศและก็ต่างประเทศ
ในประเทศก็จะมีครอบคลุมทั้งหมด
สถานที่ท่องเที่ยว มีทุกภาคที่ต้องการมา
ต้องการไปภูเขา ต้องการไปทะเล ต้องการไปดำน้ำครับ

ใช่ครับ หรือว่าถ้าต้องการอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ
อย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน จีนฮ่องกง
นะครับหรือประเทศเพื่อนบ้านอื่นอีกมากมายนะครับ
ก็มาที่นี่มาเลือกซื้อ

หรือต้องการมองหาสายการบิน
ก็มีผู้ให้บริการเข้ามาอยู่ในงาน

เตรียมนำเสนอกันมากมายเลยครับ อืมนะครับ

กี่บูธฮะเนี่ยที่มา

เรามีงานกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม

มีงานอีกงานหนึ่งซ้อนอยู่ในนั้น
ก็คืองาน ไอศครีม กาแฟเบเกอรี่ไอศครีม

ห้าร้อย ครับ โอ้โหห้าร้อย บูธ
ถึงงานเมื่อกี้หน่อยฮะกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมนี้

ก็เป็นงานประจำปีที่เราจัดมาพร้อมๆ

เพราะว่าเราอยากจะให้คนมาแล้ว
มีความรู้สึกว่ามาที่เดียว

นี่ใช่ไหมฮะกาแฟเนี่ยฮะ

แล้วก็ไม่ต้องกลับไปกลับมาสองรอบนะครับ
คนที่ต้องการมามองหาแพ็คเกจท่องเที่ยว

และก็ข้ามไปดูงานที่อยู่ติดกันเลย

เหมือนกับมาดูหนังสองเรื่อง

แล้วพอข้ามมาดูในส่วนของกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมเนี่ย

ที่เอาเข้ามาเพื่อนำเสนอ

เรามีลูกค้ามาจากต่างจังหวัดเยอะมาก
ที่จะมาซื้อเครื่องกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม

ก็มาเดินมองหาแพ็คเกจท่องเที่ยว

ให้เขาได้มีโอกาสมาเลือกซื้อแพ็คเกจ

แล้วก็ได้ของเรื่องการต่อยอดธุรกิจด้วยใช่ไหมครับ

เพราะร้านกาแฟเบอร์เกอรี่ตอนนี้โอ้โห
คนอยากทำนะฮะมางานนี้ได้ครบหมดเลยนะครับ

ที่จะดึงดูดความสนใจของประชาชนแล้ว
ก็ในส่วนของงานท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ

เพราะว่าเราจะมีแฟนคลับที่เขาสนใจอยากจะมา

แต่เราเริ่มประมูลเพียงแค่ร้อยเดียว

แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมงาน
เขาสนใจเขาก็จะไปไล่ราคากันครับ

คือจาก สองสามพัน บาทลงมาซื้อเพียงแค่ ห้าร้อย บาท

อันนี้ก็เลยทำให้คนมีความรู้สึกว่า

แล้วเราก็จะมีจุดเรียกว่าเป็นเรื่องของการ
เข้ามาช่วยกันถ่ายภาพแชะแชร์

เหมือนกับว่าฉันได้มาแล้ว ที่นี่ครับ

ได้มีโอกาสมาอยู่ในบรรยากาศ

ซึ่งเขาจะสามารถสามารถที่จะเข้าไปชม

แล้วก็ยังมีกิจกรรมในเรื่องของโชว์
ที่เราได้คัดสรรมา

โอ้โหคุณกวินพูดแค่นี้เราก็อยากจะไปแล้วฮะ
ดังนั้นผมขออนุญาตที่จะย้ำวันเวลากันหน่อยนะฮะ

ตั้งแต่สิบโมงครึ่งไปจนถึงสองทุ่ม
หมายเลขโทรศัพท์ไว้ติดต่อด้วยเผื่ออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม นั่นเอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกวินกิติบุญญากรรมการผู้จัดการบริษัทกวินอินเตอร์เทรดจำกัด
ในฐานะผู้จัดงานด้วยที่นำเรื่องราวดีมาบอกต่อกัน